กรณีของน้องปลาสาววัยสิบแปดที่ถูกฆ่าเผา
แล้วก็ไปทิ้งไว้ที่ป่าย่าข้างทาง

ณตอนที่เรานำเสนอเนี่ยคือก็มีบุคคลต้องสงสัย
คือสามีนั่นเองเพราะว่าตอนที่เมียหายสามีไปบอกว่าห้ามแจ้งความ
ทีนี้ค่ะความคืบหน้าเหตุการณ์นี้ผ่านมา

ย้อนเรื่องให้คุณผู้ชมฟังนิดนึงละกันค่ะ
สำหรับกรณีน้องปลาวัยสิบแปดปี
หรือว่านางสาวจริญญาช่วยพยักษ์นะคะ
น้องปลาหายออกจากบ้านไปสี่วัน
ญาติก็ตามหาทีนี้หาไม่เจอ
พอมาช่วงวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม
ก็มีคนมาพบเป็นศพถูกฆ่า

ตอนที่ไปเจอกระดูกแขนขาซ้ายหัก

แล้วศพโดนเหมือนกับมอเตอร์ไซค์ที่ถูกไฟเผาเนี่ย
มาทับร่างทับศพอยู่อีกทีหนึ่ง
ทีนี้ชาวบ้านที่ไปที่ป่าข้างทาง

ที่อำเภอกาญจนดิตจังหวัดสุราธานี

แล้วก่อนหน้านั้นนะคะญาติของน้องปลาเขาก็สงสัยไง
ว่าสามีมีพิรุธหรือเปล่า

หลังจากที่เกิดเหตุน้องปลาหายออกไปจากบ้าน

และบอกทางญาติของเมียบอกว่าไม่ต้องไปแจ้งความหรอก

ทีนี้ตอนพ่อเลี้ยงก็สงสัยประเด็นว่า
ทำไมศพของน้องปลาไม่มีอวัยวะภายในเหลืออยู่
พ่อเลี้ยงก็สงสัยว่าอาจจะถูกฆาตกรรมอย่างโหดเยี่ยมหรือเปล่า
คือทางญาติของน้องปลาญาติของผู้เสียชีวิต
ไม่เชื่อเลยว่าจะเป็นอุบัติเหตุนะครับ
เพราะว่าตอนนี้การติดต่อทางฝั่งของสามีน้องปลา
ก็ติดต่อไม่ได้จะยังไงต่อ
และความคืบหน้าของคดีตำรวจก็กำลังทำงานอยู่
แต่ทางญาติก็เชื่อว่าน้องปลาถูกฆาตกรรมแน่นอนนะครับ
เมื่อวานนี้ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสุราธานี
ก็เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุอีกครั้งในอำเภอกาญจนดิต

เพื่อติดตามความคืบหน้าของคดี
ก่อนหน้านี้ตำรวจได้สอบปากคำพยานและผู้เกี่ยวข้องไปแล้ว
รวมถึงนายสรายุทธ์คงคล้ายอายุ สามสิบห้า ปีสามีของผู้ตาย
รวมทั้งได้มีการเข้าตรวจสอบบ้านพักของนายสรายุทธ์
อยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุไปประมาณหกร้อยเมตรด้วยนะครับ
ก็ถือว่าเป็นการตรวจซ้ำเหมือนกัน
สอบปากคำนายสรายุทธ์ก็สอบซ้ำแล้วเหมือนกันนะครับ
คำให้การของนายสรายุทธ์สามีของน้องปลา
ยืนยันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของภรรยา
แต่ตัวเขาเองเขาบอกว่าเขาตกเป็นจำเลยของสังคม
เขาบอกเสียใจนะเมียใครใครก็รัก
ผมจะฆ่าเมียได้ยังไงฟังเสียงเขาหน่อยนะฮะ
ตามมาตลอดครับ ตามมาเพราะว่าเมียปุ้มไปเมียก็ก็รักครับ
แล้วตอนนี้น้องน้องเตอร์รู้สึกไงบ้าง

ผมอยากให้ตำรวจได้ตามจับคนร้ายได้เร็วที่สุดครับ
ตอนนี้แหละ ตอนนี้มันสังคมมองน้องเตอร์ว่าเออมีส่วนหนึ่งที่น้องเตอร์มองว่า
ต้องปิดสู้ให้ได้ว่าผมผมไม่ผิดครับ
มันต้องไปช่วยได้พูดพิษก็ถึงพูดพิษ

คือนายสรายุทธ์ก็บอกว่าหลังจากนี้ไปเขาก็ไม่ได้หนีไปไหนนะ
เขาจะไม่หนีไปไหนเขาก็จะอยู่บ้านแห่งนี้แหละครับ

ด้านของผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสุราธานีบอกว่า
แนวทางการสืบสวนเชื่อว่านางสาวจริญญาหรือว่าน้องปลา
ถูกฆาตกรรมแล้วก็ถูกเผาเพื่ออำพรางคดี
ซึ่งยังต้องรอผลตรวจพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ให้ออกมาเรียบร้อยก่อนนะครับ
พร้อมยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
และเร่งคลี่คลายคดีเต็มที่
ตอนนี้มีผู้ต้องสงสัยอยู่สองคนนะครับ
ทีนี้คุณผู้ชมอันนี้คือเป็นเรื่องทางคดีไปเรียบร้อยแล้วนะ

มันเป็นเรื่องลี้ลับเป็นเรื่องความเชื่อของชาวบ้าน
เกิดขึ้นตอนที่จัดงานศพของน้องปลาค่ะ
ญาติของน้องปลาเขาก็เล่าให้กับผู้สื่อข่าวฟังนะคะ
บอกว่าตอนที่มีการนั่งคุยกันอยู่เนี่ยนะคะจัดงานศพอยู่เนี่ยนะ
ปรากฏว่าเพื่อนบ้าน เขามีอาการแปลก
ลกเพราะว่าเพื่อนบ้านคนนึงเนี่ยร้องห่มร้องไห้
ไม่พูดไม่จาคือปิดหน้าเอามือปิดหน้าแล้วก็ร้องตลอดเลยค่ะ
ญาติก็เลยถามเพื่อนบ้านคนนั้นว่านี่ใช่น้องปลาหรือเปล่า
ทีนี้ผู้หญิงคนนั้นก็พยักหน้า
แล้วญาติก็เลยถามต่อว่าใครทำถ้าเกิดใช่ปาเนี่ยใครทำ
ผู้หญิงคนนั้นสายหน้าแล้วก็พูดมานะ
บอกว่าบอกไม่ได้เขาปิดปากทับเอาไว้
ถามต่อค่ะญาติก็เลยถามต่อว่าใช่คนในบ้านของสามีไหม

แล้วหลังจากนั้นนะคะผู้หญิงคนนั้นล้มหงายหลังไปเลย
แป๊บนึงก็กลับมามานั่งคุยได้ปกติ
ทีมข่าวของเราถามนะถามญาติญาติบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เท่าที่เล่าให้ฟังมันเกิดขึ้นนานไหม
เขาก็บอกว่าอ๋อมันเกิดขึ้นประมาณทักสามนาที
ซึ่งตอนนี้ค่ะญาติยังไม่ปักใจเชื่อทั้งหมดนะคะ
ว่าญาติของสามีเนี่ยเป็นคนทำร้ายน้องปลา
แต่ว่าก็อยากให้ทางฝากฝั่งของหลานเขย
แล้วก็ครอบครัวของฝ่ายชายให้ออกมาหน่อย
มาพูดความจริงแสดงความบริสุทธิ์หน่อย
เพราะว่าถ้าเกิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่ความจริง
ก็จะได้พุ่งเป้าไปที่คนร้ายคนอื่นแทน
คือสื่อก็มีการพูดคุยกับคุณแม่ของผู้เสียชีวิตนะครับ
แม่ก็บอกว่าติดต่อทางฝากฝั่งของสามี
แล้วก็ทางญาติไม่ได้เลยโทรศัพท์ไปไม่ได้รับ
หลังจากนั้นก็มีการปิดโทรศัพท์ใส่ตลอดเลยนะครับ
คุณผู้ชมเราต้องติดตามความคืบหน้าคดีนี้กัน